ขโมยของพระขโมยของวัดว่าบาปแล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่าผัวเมียคู่นี้ วางยาพระครับ เอาใส่เครื่องดื่ม
แล้วก็ให้ท่านฉัน ฉันเสร็จปั๊บมันก็เอาทรัพย์สินไปฮะ
โอ้โหบาปไม่รู้จะยังไง ที่วัดศรีดาวเรืองวนาราม
อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิครับพระสำริดสิงโห
ท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้วนะครับเป็นพระลูกวัด
เล่าถึงพฤติการของคนร้ายบอกว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งใส่เสื้อขาว
เสื้อชมพูขับรถเก๋งสีดำมาที่วัดทำทีซื้อของมาทำบุญ
แล้วคนร้ายที่เป็นผู้หญิงรูปร่างทวมผิวขาวสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร
เดินขึ้นมาบนกุฏิพูดคุยกับพระแล้วก็ร้องไห้
อุบายให้พระดื่มนมถั่วเหลืองที่ซื้อมาถวายหลังจากดื่มไปประมาณห้านาที
พระสำริทท่านเล่าบอกว่ามีอาการมึนมึนเหม่อลอย
แล้วชายที่มากับผู้หญิงเนี่ยก็เดินขึ้นมาบนกุฏิ
บอกให้พระเข้าไปข้างในแล้วคนร้ายก็ล็อกประตูจากนั้นก็จับมือพระ
กดลงกับพื้นไม่ให้ดิ้นแล้วก็อ้างว่าเป็นตำรวจอยู่แถวนี้
บอกให้เอาเงินออกมาให้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเงินที่ญาติโยมใส่ซองนำมาถวาย
คนร้ายก็หยิบเอาเงินไปทิ้งซองไว้ที่พื้นแล้วมันก็หนีไปครับ
แล้วพวกนี้ผมจะมาให้ผมเป็นตำรวจอยู่นี่
เขาบอกงั้น เขาบอกว่าเป็นตำรวจอยู่ที่ไหนครับ
เขาบอกว่าอยู่ป้อมนี่แล้วอยู่ป้อมไหน

หลวงพ่อบอกว่ามันบอกว่าเดี๋ยวยืมก่อนจะมาให้ใช่ไหม
ไม่มาหรอกนะครับไม่มาจริงนั่นแหละ
พระสำริดก็บอกว่าตอนนั้นมารู้สึกตัวอีกทีนะ
เงินในย่ามหายไปทั้งหมดเลย แปดพัน บาท
จึงไปแจ้งความไว้ที่สพเทพสถิตนะครับ
แล้วก็ทราบว่าคนร้ายทั้งสองคนนี้ยังไปก่อเหตุ
ที่วัดอื่นอีกสองวัดด้วยนะครับตำรวจจับให้ได้ครับ